สุรินครับคุณผู้ชมฮะมีเรื่องเฉาในวงการครูเกิดขึ้นครับ
ครูสอนสังคมคนหนึ่ง พาเด็กเข้ารีสอร์ท ไปกันสองต่อสอง อ่า ฮะ
มีคนเห็นก็เอ๊ะไม่ดีนะแบบนี้แล้วเห็นบ่อยด้วยไงคุณผู้ชม
สุดท้ายเขาแจ้งตำรวจไปดูหน่อยจับได้คาหนังคาเขาเลยฮะ ไม่ต้องถ่ายครับขอร้องครับขอร้องครับไม่ต้องถ่ายครับเพราะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันแป๊บเดียว ไม่มีอะไรกันไม่ได้มีอะไรกันครับ เดี๋ยวท่านผมคุยกันอะไรกันครับคุณดูฝ่ายฝ่ายคุยกันไม่ได้คุยอะไรกัน
ตำรวจสืบสวนสภ.เมืองสุรินทร์ไปจับอาจารย์สอนสังคมของโรงเรียน
ตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินครับนี่จับคารีสอร์ทเลย
หลังจากครูคนนี้พานักเรียนหญิงชั้นมสามอายุแค่สิบเจ็ดปี
ไปเข้ารีสอร์ทโดยการจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ย
ไม่ใช่ว่าพี่ตำรวจเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านะฮะพวกเขาวางแผนมาอย่างดี
ใช้เวลารวบรวมข้อมูลมาพักหนึ่งละ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ย
ตำรวจได้รับแจ้งจากพลเมืองดีท่านหนึ่ง ซึ่งท่านเนี่ย
เป็นถึงผู้ใหญ่บ้านด้วยเป็นเจ้าหน้าที่ปกครองท้องถิ่น
ท่านเห็นว่าครูคนนี้เนี่ย
ชอบพาเด็กนักเรียนไปทำอนาจารย์ตามรีสอร์ทอยู่บ่อยครั้งเลย
พลเมืองดีและตำรวจก็ช่วยกันครับทำงานสอดประสานกัน
สอดส่องพฤติกรรมเก็บรวบรวมหลักฐานเรื่อยมา
จนกระทั่งเมื่อวานนี้สี่เมษายนดีเดย์
พลเมืองดีเห็นครูคนนี้ขับรถส่วนตัวมาจอดรับนักเรียนหญิง
หน้าโรงเรียนเลยครับ พลเมืองดีก็เลยขับตามไป
ขับตามไปพบว่ารถของครูดันเลี้ยวเข้าไปในรีสอร์ทเอาแล้วสิ
เออพลเมืองดีเห็นดังนั้นไม่รอช้าโทรแจ้งตำรวจเลย
พี่ตำรวจครับมาเลยครับผมเห็นมาแล้ว
พอมาถึงนี่แหละฮะจับได้แบบนี้เลย ถามเด็กนักเรียนสาว
น้องเขาบอกเธอติดรอ ติดรอวิชาสังคมอะ แม่ แลกเกรด
ตามสูตรเลย แต่ว่าเธอเนี่ยบอกว่าเธอเข้าไปพบครูประจำวิชาที่โรงเรียน
แต่ปรากฏครูพาเธอเนี่ยขึ้นรถกระบะแล้วก็พาไปกินข้าว
ไม่ได้แค่กินแค่ข้าวนะพาไปดื่มเหล้าดื่มเบียร์ด้วย โอ้ นี่ไง
หลังจากดื่มกันได้ที่ ก็พาขับมาที่รีสอร์ทครับ
ชวนเธอมานั่งพูดคุยกันในห้อง แถมครูนะยังถามเธอว่า ต้องการเงินเท่าไหร่
จะเอาห้าร้อยเปล่าหรือจะเอาสองพันดี น้องเขาก็เลยถามครูกลับไปว่า
ครูทำไมทำแบบนี้จากนั้นครูไม่ฟังครับครูเข้ามาลูบขาเธอฮะ นี่
มาจับหน้าอกเธอฮะ เธอพยายามขัดขืนแล้วนะนี่เธอบอกพยายามปัดมือครูออกไปแล้ว
แต่ไม่นานนักตำรวจมาเคาะประตูห้องเธอก็เลยรอดมาได้ครับ
ตำรวจเชื่อว่าครูคนนี้เนี่ยไม่ได้ทำครั้งแรกหรอก น่าจะทำมาหลายครั้งแล้ว
ดีไม่ดีอาจจะมีนักเรียนหลายคนเนี่ยเคยตกเป็นเหยื่อมาด้วย
เดี๋ยวหลังจากนี้จะต้องขยายผลครับว่ามีนักเรียนคนอื่นในโรงเรียน
โดนแบบน้องคนนี้หรือเปล่านะครับ ตำรวจก็ฝากบอกเลยนะฮะ
ถ้าลูกหลานใครตกเป็นเหยื่อไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองสุรินทร์ได้เลย
ดำเนินคดีเพิ่มได้คือมันเป็นต่างกรรมต่างวาระครับ
โทษของเขาเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปี
แต่ไม่เกินสิบแปดปีไปเพื่อการอนาจารย์ครับแต่ครูสังคมคนนี้ขนาดโดนจับแบบนั้น
นาคารีสอร์ทยังปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา ไปว่ากันชั้นศาลนะครับแหม